โพสต์ประมาณว่าเขาต้องต่อสู้กับอาการซึมเศร้า
ใช่ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่สามารถจะใช้ชีวิตต่อได้
เขาไม่สามารถจะรักคนอื่นได้ถ้าเกิดเขายังไม่รู้สึกรักตัวเองเลย
คนก็กลัวคุณผู้ชมฮะคนก็กลัวว่าเอ๊ะ เดี๋ยวคุณเต๋าจะตัดสินใจทำอะไรไปหรือเปล่านะฮะ
กระทั่งเมื่อคืนนี้ครับตีหนึ่งสามสิบห้านาที
ขออภัยนะกูไม่อยากอยู่แล้ว หมดเวลาแล้วฝากดูแลแมวด้วยนะอืม
อ่านแบบนี้แล้วเป็นใครใครก็จะคิดว่าคุณเต๋าอาจจะคิดสั้น ครับ อืม
เหล่าดาราแฟนคลับช่วยกันโพสต์ช่วยกันแชร์โพสต์นี้ครับ
กลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นตอนตีสี่ครับนี่ทางซ้ายนี่รถของคุณเต๋านะ
ตีสี่คุณแอ้มอัจฉริยาดุริยภัยบูลครับนักแต่งเพลงชื่อดังเนี่ย
แต่รายละเอียดเดี๋ยวรอให้ทีมงานมาแจ้งอีกครั้งเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยเคลียร์แล้วนะครับ

แอนเป็นนักแต่งเพลงใช่ไหมเขาก็โพสต์เมื่อห้าสิบนาทีที่แล้วบอกว่า
พาน้องไปกินข้าวไปเที่ยวได้ไหมรักมากเลยนะ
ถ้าให้ไปเยี่ยมได้เมื่อไหร่บอกนะทีมเพลงเราพร้อมมาก
อยากกอดแบบแน่นมากมีอะไรให้ช่วยบอกได้เลยนะ
อืม ค่ะแล้วก็เนี่ยนอกจากนี้กลุ่มเพื่อนนะเพื่อนศิลปินก็ติดแฮชแท็กเนาะ
ในโลกโซเชียลเยอะเลย คนรอบตัวอาจจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะฮะ

โอ้โหเมื่อคืนก็แตกตื่นกันใหญ่เลย
ส่งกำลังใจแล้วก็บอกว่าต่อให้แท็กไปเนี่ย